เกิดคำถามถึงความเหมาะสมอะค่ะมันเป็นภาพสำนักศักยันต์ที่จังหวัดนนทบุรี
จะเห็นว่ามีผู้หญิงไปให้อาจารย์ที่สำนักศักยันต์ศักยันต์ลงอัคระให้
แต่จุดที่ผู้หญิงไปศักดิ์เนี่ยค่ะบางทีก็เป็นจุดที่อยู่ใต้สดือ
ก็ต้องไปยืนหน้าอาจารย์ถกกางเกงลงมาให้เห็นพุงเห็นสดือแล้วก็ศักดิ์
แล้วก็ยืนอยู่แบบนั้นนะคะหรือบางทีสักต้นขาก็ต้องถกกางเกงถกกระโปรงขึ้นมาอะไรแบบนี้

นี่นะคะมีทั้งศักยันต์ลงอัคระ
พิธีลงนะหน้าทอง หลายพิธีมากที่สำนักศักยันต์แห่งนี้
ครับ อันนี้ก็คือที่สดืออันนี้คือหน้าหน้าทองทองทั้งหน้า นี่ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยหาคำตอบให้อันนี้ที่ต้นขา ครับ
ไปที่สำนักนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบางบัวทองนนทบุรี
สำนักของอาจารย์สุบินณหน้าทอง วันนี้ก็มีการจัดพิธีจุดเทียนสักการะองค์เทพ
ศิษย์มาเยอะเลยค่ะอาจารย์ที่เป็นคนทำพิธีที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่
ก็คืออาจารย์อินเทพณหน้าทองเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ซูบินเจ้าของสำนัก
บอกว่าคลิปที่เห็นเป็นการสักยันต์แมงวันนะคะ สักยันต์แมงวันดำ
เป็นวิชาสายล้านนาสืบทอดจากอาจารย์สุบิน
ต้องศักดิ์ใต้สะดือเท่านั้น แต่คลิปเนี่ยมันเห็นมุมเดียว
มันเลยมองว่ามันไม่เหมาะสมเป็นอาจารย์นั่งอยู่
ผู้หญิงมายืนข้างหน้าถกกางเกงลงสักใต้สะดืออะไรแบบนี้
ต้องไปดูเต็มเต็มที่ลูกศิษย์บันทึกไว้ลูกศิษย์ใส่กางเกงเอวสูง
เปิดกระดุมอะไรแบบนี้นิดหน่อยมันไม่ใช่เป็นเรื่องอนาจารย์
ดูดเพศตรงข้ามนะครับเป็นเสน่ห์เกี่ยวกับราคะพวกนี้ครับผม
ก็ตำนานก็จะมาจากทางล้านนาทางภาคเหนือของประเทศไทยครับ
ก็สืบสานกันมาตั้งนานแล้วหรอกครับก็คือแต่ละสำนักก็จะไม่เหมือนกันครับ
แต่ละคาถาที่กำกับเนาะไม่ได้ลึกขนาดนั้นนะครับ
มันแค่ใต้สะดือนิดเดียวนะครับเหมือนที่รูปให้ดูเมื่อกี้นะครับ
มันจะเป็นรูปแค่นิดเดียวเอง ก็คือ ซึ่งที่บอกคือมันเป็นมันเหมือนเป็นมุมกล้องนะอาจารย์ อ่ามันเป็นมุมกล้องครับผมซึ่งผมก็ลง
คลิปมานานแล้วครับแต่ว่ามันเพิ่งมีคลิปนี้ที่วิ่งไปที่น้องเขาไปลงนะทุกครั้งที่สักเราก็จะขออนุญาตลูกศิษย์ก่อนอยู่แล้วครับ แล้วก็แจ้งว่าสักตรงไหนตรงไหน คือลูกศิษย์ที่มาในวันนี้แล้วทีมข่าวของเราเจอนะคะ ครับ
ก็บอกว่าอ๋อไอ้คลิปที่แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย

แล้วก็ตอนจังหวะที่ทำพิธีถี่ศักดิ์ถี่ลงอัคระอะไรเนี่ย
ก็มีคนอื่นอยู่เยอะไม่ได้อยู่กันสองต่อสอง

ส่วนเรื่องของการศักยันต์แมลงวันดำแมงวันดำเนี่ยคืออะไร
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ ไม่ใช่เรื่องเสน่ห์นะครับใครจะไปดมของคุณล่ะครับนะฮะ เรื่องหลอกลวงโกหกทั้งนั้นในพวกนี้
เชื่อนะคนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อนะฮะเชื่อสิ่งที่งมงายก็ไม่ใช่ครับ
คนเราเกิดมาก็มีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็มีคน
แต่ไปเชื่อสิ่งที่เดินทางผิดก็ไม่ใช่นะครับนะฮะ